การทำข้าวหมากให้อร่อยจนได้น้ำต้อยหรือน้ำที่ได้จากการหมักของข้าวหมากที่มีรสชาติกลมกล่อมไม่หวานแสบคอ และมีความหอมละมุนไม่ฉุนแสบจมูก เป็นการหมักข้าวหมากชั้นเลิศที่แม่ครัวจะต้องใส่ใจในการทำ
นับตั้งแต่ขั้นตอนของการแช่ข้าวเหนียวทิ้งไว้ในเวลาที่พอดีก่อนที่จะนำมานึ่ง
แล้วจึงคลุกเคล้ากับลูกแป้งบดละเอียดก่อนนำไปหมัก
ห่อเก็บไว้ให้สนิทด้วยใบตอง
และคาดเตี่ยวจากใบมะพร้าวที่เป็นทรงสูงซ้อนอีกชั้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน